พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยะลานะครับ

เปิดร้านอาหารขึ้นมาชื่อว่าร้านสิบห้าตังค์
ทุกอย่างที่ขายอยู่ทั้งเครื่องดื่มอาหารคิดราคา สิบห้า บาท
ยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
เป็นผู้อำนวยการการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยาลา
ตั้งอยู่เลขที่เก้าสิบแปดถนนรามันหมู่หนึ่งตำบลรามัน

โดยทุกโต๊ะทุกที่นั่งเนี่ยเต็มไปด้วยลูกค้าที่ไปรับประทานอาหารเมนูต่างๆ ก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไป ซึ่งเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในร้านนี้ทุกอย่างราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นครับ เจ้าของร้านบอกว่าวัตถุประสงค์ในการเปิดร้านนี้ที่ใช้ชื่อว่า สิบห้า ตังค์นั้น เป็นการทำธุรกิจแบบพอเพียง และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ โดยตกแต่งร้านแบบเรียบง่าย และนำ
ติพี่น้องเนี่ยมาทำงานภายในร้าน ซึ่งแต่ละวันก็จะมีรายได้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนลูกค้าก็มีทั้งนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไป สำหรับร้านอาหาร สิบห้า ตังแห่งนี้เปิดมาแล้วตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ และเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม